ผู้ชมคะอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นชายเนี่ยคุ้มคลั่งเขาขึ้นรถ ทัวร์ แล้วใช้มีดเนี่ยจี้ตัวเองคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ แล้วเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมอะค่ะ ใช้ เวลาใช่ เป็นสิบชั่วโมงเลย นะคะเนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจู่โจมไปรวบตัครับ อืม ครับ ครับ ใช่ครับข้าม คืน แล้วนะครับ อืมครับวชายอายุห้าสิบหกปีเขาใช้เวลาเกลี้ยกล่อมเนี่ยเป็นสิบชั่วโมงอะค่ะเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเขาเกิดอาการคุ้มคลั่งขึ้นไป
ก็ใช้มีดปลายแหลมในจี้ตัวเองอยู่บนรถทัวร์ค่ะเป็นรถโดยสารนครชัยแอร์สายบ้านแพงนครพนมกรุงเทพบริเวณศาลารับผู้โดยสารถนนสายสมเด็จกาฬสินธุ์ในเขตตัวอำเภอสมเด็จนะคะตั้งแต่ช่วงคืนวันเสาร์อะประมาณสักสามทุ่ม ก็ทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ในรถเนี่ยประมาณสิบห้าคนต้องรีบลงจากรถนะครับ คะเจ้าหน้าที่เขาก็ เกลี้ยกล่อมอยู่

เป็นผลพยายามอยู่นานนะคะเกลี้ยกหล่อมให้ลงจากรถแต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี้ยก็ยังไม่ยอมลงมาเพราะว่าเขายังมีอาการหลอนอ่ะเหมือนว่ากลัวจะมีใครมาทำร้ายเจ้าหน้าทีเองก็ต้องระวังมากเพราะว่าตลอดเวลาเนี้ยนะคะผู้ที่ก่อเหตุเนี้ยถือมีดปลายแหลมอยู่ตลอดเลยอ่ะค่ะครับการเจรจาเนี้ยใช้เวลานานกว่าสิบชั่วโ
จากนั้นก็นำไปฉีดยาระงับประสาทที่โรงพยาบาลสมเด็จ แล้วก็ส่งตัวไปรักษาอาการต่อนะคะ ครับ